ถึงแม้ยอดของผู้เสียชีวิตจะลดลงแต่ว่า
พอไปดูเรื่องของบาดเจ็บอุบัติเหตุไม่ลดนะครับ

ทำไมถึงเป็นแบบนั้นวันนี้มาวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

แต่ว่า ไม่ควรจะให้ผ่านไปเฉยๆ ควรจะมีข้อสังเกต
ควรจะมีเรื่องว่าจากนี้ไปจะต้องทำยังไงต่อ
ตัวเลขสามร้อยเก้าสิบก็น้อยกว่าปีกลายครับ
แต่ว่าถึงน้อยกว่าปีกลายก็สามร้อยเก้าสิบก็ถือว่าเยอะ
ขาดสิบคนก็สี่ร้อย
เรื่องนี้มีคนมองสองมุม
มุมที่หนึ่งเขามองกันว่า ต้องทำใจยอมรับเถอะว่า
งกรานปีใหม่ตัวเลขก็จะไม่ต่ำกว่านี้หรอก
เพราะนี่ขนาดทำกันเต็มที่แล้วนะทุกฝ่าย

ความหวังที่ว่า จะทำให้ตัวเลขลดลงกว่านี้
ไม่น่าจะหวังได้แล้ว เพราะทำเต็มที่แล้ว

มุมที่สอง มีคนมองว่า

ยังทำให้เต็มที่ได้กว่านี้อยู่
แล้วเขาเชื่อว่าถ้าทำเต็มที่ได้กว่านี้
ตัวเลขก็จะลดลงกว่านี้

การเข้าไปถึงในกลุ่มถนนสายรองรอง

การเอาจริงเอาจังถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าเต็มที่แล้ว
แต่ว่าถ้าเต็มที่กว่านี้ก็น่าจะลดได้กว่านี้อยู่
คนที่มองมุมนี้เขามองว่า

จะต้องตั้งคำถามว่าทำไม

ยังมีคนขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่
รณรงค์ขนาดนี้แล้วทำไมยังมีคนเมาไม่ขับ

เพราะสองเรื่องนี้เป็นต้นเหตุสำคัญ ทำให้เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตาย
ถ้าถามอย่างนี้ก็ต้องตอบว่า
ก็เพราะว่า เขาไม่กลัวเจ้าหน้าที่ไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวการลงโทษ
ก็แปลว่า ก็เป็นความหละหลวมเป็นความหย่อนยานของเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งหรือไม่
ถ้าเขากลัวเขาไม่กล้า อุบัติเหตุก็จะน้อยลง
นี่คนที่มองลักษณะอย่างนี้ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่ทำงานก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยผมทำเต็มที่แล้ว
พวกเราทำกันเต็มที่แล้ว แต่ว่าให้ไปดูซิว่าทำไมทำเต็มที่แล้วคนจึงไม่กลัว
ถ้าเขากลัวเมาแล้วไม่กล้าขับ ขับรถไม่เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ไม่เจอกันถึงขนาดนี้

หลังสงกรานเนี่ยทำไมคนตายเยอะในช่วงสงกรานแล้วหลังสงกรานล่ะ
ผมจะบอกให้ว่า ปีนี้ปีหนึ่งเนี่ยคนไทยตายด้วยอุบัติเหตุท้องถนน สองหมื่น กว่าคนทุกปี

สองหมื่นกว่าคนทุกปีเนี่ยแปลว่าสามร้อยหกสิบห้าวัน
หารออกมาแล้วเนี่ยวันหนึ่งประมาณหกสิบคน โดยถัวเฉลี่ยนะ
คนบอกตัวเลขแบบนี้ไม่แฟร์เพราะว่าสงกรานต์คนตายเกือบสี่ร้อยปีใหม่คนตายเกือบ

ตัวเลขก็เลยบวมขึ้นมาบอกไม่จริง
คนที่เขาเก็บสถิติบอกว่าถึงเอาตัวเลขสงกรานต์กับปีใหม่ออก
หารกันแล้วเนี่ย วันหนึ่งคนก็ยังตายบนท้องถนนวันละประมาณหกสิบคนอยู่ดี
นี่คุณหมอแท้จริงสิริพานิช
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
แกจะเก็บข้อมูลของแกอยู่ตลอด แล้วก็ไลน์มามามาเป็นรายวัน บอกว่า วันที่

แล้วแกก็ย้อนไปว่า ตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงสิบแปดเมษาสิบแปดวันเนี่ยตายไปเก้าร้อย
พอถ้าย้อนไปอีกหนึ่งมกราเอาตั้งแต่มกรามาถึงสิบแปดเมษาเมื่อวาน

นี่ ตัวเลขที่ ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ ได้เห็นแล้วจริงๆว่านี่คือตัวเลขคนตาย ห้าสิบสองศพเมื่อวาน
แต่โดยถั่วเฉลี่ยนะหกสิบเพราะบางวันหกสิบกว่า
มีคนอยากรู้ว่าตัวเลขคนตายเนี่ย เอาละรู้ละปีประมาณ สองหมื่น คนคนไทยตายทุกปีบนท้องถนน วันหนึ่งประมาณหกสิบคน
แล้วตัวเลขคนพิการ คนพิการที่คุณกอล์ฟบอกเมื่อกี้ว่าตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลกันอยู่ก็เยอะ คนพิการเนี่ยวัดยากหน่อยครับ เพราะว่าพอเกิดอุบัติเหตุปั้ง เรายังไม่รู้หรอกว่าใครจะพิการบ้าง คนบาเหล่านี้ก็จะได้รับการดูแลรักษา รักษาไปสักพักหนึ่ง ก็หายเป็นปกติ รักษาไปสักพักหนึ่งเอ๊ยยังเดินไม่ได้
รักษาไปสักพักหนึ่งหมดหวังที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้ต้องติดเตียงฉะนั้นก็ไปรู้เอาตอนตอนโน้นล่ะ ว่าพิการ พิการหนักเท่าไหร่ พิการกลางๆเท่าไหร่พิการน้อยเท่าไหร่เพราะคำว่าพิการเนี่ยนิ้วขาดข้างหนึ่งเขาก็เรียกว่าพิการละ
ฉะนั้นตัวเลขคนพิการนี้วัดยากหน่อยแต่เขามีสถิติอย่างนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ
ท้องถนน มีคนตายหนึ่งคน ให้ประเมินว่าจะมีคนบาดเจ็บ สามถึงห้า คน
พิการเบาพิการกลางพิการหนัก
ฉะนั้นถ้าดูตามนี้ก็แปลว่า ในหนึ่ง ในหนึ่งคนเนี่ย
ไปสิเอาห้าคูณอาจจะมากไปเอาชนิดน้อยที่สุดเอาสามคูณ
ก็จะมีตัวเลขคนที่พิการเนี่ย ปีหนึ่ง โอ้โหเยอะนะครับสามเท่าอะ
สามเท่าของคนตายก็หกหมื่น ตัวเลขคนพิการเนี่ย หกหมื่น คนพิการ

คือภาระของครอบครัว ยิ่งถ้าเพาะพิการหนักเนี่ย บางคน หา
เลี้ยงครอบครัวพอตัวเองพิการครอบครัวก็ขาดรายได้ และถ้าตัว
เองทำอะไรไม่ได้คนในครอบครัวหนึ่งคน ต้องลาออกจากงาน
เพื่อมาคอยปลนนิบัติป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้เพราะตัวเองช่วยไม่ได้ สภาพครอบครัว
ที่อยู่ในลักษณะอย่างนี้เยอะ
ผมเคยไปทำรายการคุณหมอแท้จริงนี่แหละเป็นพาไปดูไป

มีผู้พิการรายหนึ่ง เขาเขารู้กันในหมู่พวกเขา เขาบอกว่า
พวกผมเจออย่างนี้ สิ่งที่ต้องเจอตามมาคือเมียทิ้งฮะ เมีย
หนี ไม่อยู่ด้วยแล้วเพราะเห็นว่าถ้าอยู่กันในสภาพอย่างนี้ไม่

แล้วก็เป็นปัญหาครอบครัว บ้านแตกสาแหลกขาด ภาระสุดท้ายขึ้น
มาคนที่เป็นแม่ซึ่งแก่แล้วนี่แหละ ต้องคอยมาคอยดูแล แบบ
เดียวกับที่คุณอะไรอะดาราอโนชาวอโนชาวยอดบุตรเจอนั่นแหละ
ลักษณะอย่างนี้เยอะนะครับ แต่ไม่ดังไม่เป็นข่าวเหมือนคุณ
เหมือนคุณอะไรอนุชาวอนุมาผมไม่แน่ใจ คนนี้แหละที่เขาเป็น
ข่าวเพราะว่าเขาเป็นดารา แต่สภาพเดียวกับ แบบนี้เนี่ยมีเยอะ
และเป็นภาระกับครอบครัวเป็นภาระกับสังคม นี่ไงถึงบอกว่า
ตัวเลขคนตายก็ตายไปตัวเลขคนพิการสามเท่าของคนตายปี
ประมาณหกหมื่นคน ที่เอาตัวเลขมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อจะบอก
ว่านี่คือสิ่งที่ยังต้องรณรงค์ต่อไปอีก โจทย์มันอยู่ที่
ผมพูดเมื่อกี้ว่า เราทำกันดูเหมือนว่าจะเต็มที่แล้ว แต่
ทำไมคนยังไม่กลัว ก็เพราะว่าหนึ่งคนส่วนหนึ่งไม่สนใจกับ
ยังไงไม่สนใจ สอง ยังคิดว่าถ้าขับรถเร็ว เจอตำรวจจับ ค่า
ปรับก็ไม่เท่าไหร่ ดีไม่ดีโทษเอาเงินให้ตำรวจ ก็พ้นหน้า
ก็พ้นไป ต่างประเทศเขากลัวนักหนาเรื่องยึดใบขับขี่
เพราะว่าถ้ายึดใบขับขี่เขาไม่กล้าขับรถเขารู้กันยึด
ใบขับขี่หกเดือนขับรถไม่ได้หกเดือนของเราไม่มีใบขับ
ขี่ก็ขับรถได้ ไปเจอด่านตรวจเข้าก็อ้างว่าลืมใบขับขี่
มั่ง อะไรต่อมีอะไรมั่งกระเป๋าหายมั่งอ้าวตำรวจก็ปรับสามร้อย สี่ร้อย ก็
จบ บางคนขับรถมาครึ่งชีวิตค่อนชีวิตแล้วนะไม่เคยทำใบ
ขับขี่เลย ดวงดีไม่เจอตำรวจ ตำรวจตรวจเจอก็อ้างว่า ไม่
ได้พกใบขับขี่มาหายมั่งอะไรมั่งอ้าวปรับสามร้อย สี่ร้อย ก็เพราะ
อย่างนี้ คนจึงไม่กลัวโทษไง คนจึงไม่กลัวโทษไม่มีใบขับ
ขี่ก็ ก็ขับได้ขับรถเร็วก็ยอมจ่ายค่าปรับก็จบกัน
เมาแล้วขับยอมจ่ายค่าปรับก็จบกัน
นี่คือสาเหตุที่เราจะต้องค้นคิดว่าทำยังไง เรื่องนี้ถึง
จะแก้ได้ไม่งั้นก็ ปีหนึ่งสองหมื่นกว่าลายปีหนึ่งสองหมื่น
กว่ารายวันหนึ่งก็หกสิบศพโดยประมาณ ถ้าไม่ใช่ลูกหลานเรา เรา
ก็ไม่เกี่ยวข้อง และที่น่าแปลกท่านสังเกตไหมครับ เรื่องนี้
วันหนึ่ง ห้าสิบกว่าศพหกสิบศพเนี่ย ไม่มีใครเดือดร้อนไม่เป็นข่าว
แต่แม้พอพอมีข่าวว่าจะเกิดโรคระบาดเข้ามาสักครั้งหนึ่ง
มีคนตายคนเดียวโอ้โหเฝ้าระวังกันหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าว
ทุกวัน แต่นี่คนตายเห็นเห็นเนี่ยวันละห้าหกสิบศพเนี่ย ไม่เป็น
ข่าวเพราะถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วเอาละวันนี้ขอปิดท้ายกับ
เรื่องที่พูดค้างไว้เมื่อวานเมื่อวานนี้ผมบอกว่ากรณีของ
ทอมโชกุลเนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องคอยระแวดระวัง
เรื่องแบบนี้เกิดไม่ได้วันนี้ก็ได้เห็นหัวข่าวนี้ ตื่นล้อม
คอกสิบสามหน่วยงานรัฐหน่วยงานรัฐถกคดีโชกุลนี่ไง
หน่วยงานเนี่ย ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกเมื่อวานคนจะไม่หลอกกัน
ได้ถึงขนาดนี้ เข้าไปดูก็รู้แล้วว่าเขาทำอะไรอยู่เอาละ

ล้อมคอกดีกว่าไม่ทำอะไรเลย

ขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

มีคนเตรียมตัวตายสามสี่ร้อยคนแล้วเป็นอย่างนั้นจริง
ก็นี่ไงพอพูดอย่างนี้ก็บอกว่าแหม

ก็ไม่เกินจริง
ก็ไม่เกินจริงแต่ว่าอืม

ซิกาไข้หวัดนะฮะคนติดเชื้อหนึ่งคนนี่
โอ้โหข่าวใหญ่ เห็นไหมโอ้โหหนังสือพิมพ์ก็

เฝ้าระวังกันอย่างโน้นอย่างนี้

อันนี้เป็นเรื่องใหญ่คุณผู้ชมครับ
บทเรียนครั้งนี้ยังสามารถนำไป
ปรับใช้ปีใหม่

เพราะฉะนั้นก็ช่วยดูแลทั้ง

ให้ความร่วมมือกันด้วยนะคะในเรื่องมาตรการความปลอดภัย